ที่มันเหมือนเป็นทุกขลาบนะพี่อุ๋ย
สุดท้ายเสียปานก็เสียชีวิตไปเมื่อปีหกห้านะครับปีที่ผ่านมา
เนื่องจากหลายโรคก็รุมร้าว ใช่ค่ะ
ทรัพย์สมบัติอะไรของแกเนี่ย แกเคยบอกโอ้ยซื้อเป็นที่นาซื้ออะไร ต่าง ใช่ซื้อ บ้านด้วย

ทำลงทำร้านอะไรเนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดนี่เป็นภาพตอนก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ
นายยงยุทธ์แก้วสวนจิกหรือว่าเสียปาน เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ได้เงินมาสามสิบล้าน นี่แล้วก็สร้างบ้าน
ซื้อที่ดินซื้อสวนซื้อไร่อะไรเอาไว้นะครับ คือทีนี้เนี่ย ตอนที่เสียปาน
เริ่มรู้ตัวว่ามีโรครุมเร้าต่างๆร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยนะฮะ ในอายุความจริง
อายุเพิ่งไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ได้ทำ พินัยกรรมเอาไว้นะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิต
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในพินัยกรรมส่วนหนึ่ง ระบุว่าหลังจากที่เสียปาน
ถ้าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแล้วบ้านที่ซื้อเอาไว้ถ้าขายได้เนี่ย ให้เอาเงินสามล้าน
เอาไปให้หลานชื่อน้องเการัฐ เพราะเงินที่ได้มาเนี่ยเสียปานก็ไปซื้อทรัพย์สินเยอะ
เขาเลยบอกให้ขายบ้าน แล้วเอาเงินสามล้าน ให้น้องเการัดน้องเการัดคือลูกชายของมด
หรือนางสาวสาวนี มดเนี่ยอายุสามสิบหกเป็นอดีตภรรยาของเสียปาน เการัดคือลูกของมด
แต่ไม่ใช่ลูกเสียปานนะแต่เขาก็ยังผูกพันกันอยู่เขาเลยบอกให้เอาเงินสามล้าน
ไปให้เการัฐ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยทางมดเนี่ยเขายืนยันว่า มีคนเป็นพยานยืนยันรับรู้
ก็คือแม่ของมดนะชื่อนางบุญมาทองวิเศษอายุหกสิบห้า สุดท้ายเสียปานเสียชีวิตเนี่ย
คนที่มาเป็นผู้จัดการมรดกให้กับเสี่ยปาน คือพี่สาวของเสี่ยปาน ชื่อก้าว เขาเรียก อืม
ว่าป้าก้าวเป็นผู้จัดการมรดก วันนี้มดออกมาฟ้องร้องบอกว่าป้าก้าว
ไม่ยอมจัดการมรดกไม่ยอมแบ่งเงินสามล้านให้กับเการัฐลูกชายของเธอ
พินัยกรรมตามคำสั่งเสียของเสียปาน ถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยนะฮะ
ในคดียักยอกทรัพย์ ซึ่งวันนี้เรื่องไปถึงศาลจังหวัดอุดรธานีแล้ว
ศาลก็ออกหมายเรียก ให้ป้าก้าวมาขึ้นศาลแต่ก็ไม่มาขึ้นศาลสักที
จนล่าสุดสุดท้ายณขณะนี้ ป้าก้าวถูกออกหมายจับแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านที่อุดรธานีนะฮะ
อำเภอกุมภาวะปี ได้คุยกับมดนะครับอดีตภรรยาของเสียปาน นะ
ที่เคยถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านนี่คุณภูริพัฒน์บุญนินนะฮะผู้สื่อข่าวของเรา
เสียปานนี่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับ วันนี้เป็นวันครบกำหนดเรียกป้าก้าวนะครับ
หรือว่านางสาวสุธาลีแก้วสวนจิก วัย สี่สิบหก ปีพี่สาวของเสียปาน มาขึ้นศาลจังหวัดอุดรธานี
เป็นการเรียกครั้งที่สามนะครับ หลังจากที่มดเขาฟ้องป้าก้าวไว้
คดียักยอกเงินสามล้านบาทของเการัฐลูกชายของเธอ ที่อายุแปดขวบ
ทำให้ศาลเนี่ยออกหมายจับป้าก้าวนะครับสามนัดแล้วไม่มานะฮะ
มดเองพอรู้ว่าสารออกหมายจับแล้วไม่เจอป้าก้าวในวันนี้
เธอบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ เธอเลยจุดทูบจุดเทียนเลยนะฮะ
นี่จุดทูบดอกหนึ่ง ต่อหน้ารูปเสียปานอดีตสามี
บอกขอให้ช่วยดนใจป้าก้าวเนี่ยให้กลับมาเถอะอย่าหนีไปเลย
เคลียร์ปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองให้เสร็จสิ้น
คุณภูริพัฒน์ แล้วก็มดวันนี้ก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
หลังจากที่ไปถามกรมที่ดินแล้วพบว่าบ้านหลังนี้ถูกขายตั้งแต่
ตุลาคมปีหกห้า คนที่เป็นเจ้าของเนี่ย ที่มาเป็นเจ้าของต่อนะฮะ
เสียปานขายแล้ว แล้วยังไงต่อ ไม่มีใครตอบกลับมาจากในบ้านนะฮะ
มดยืนยันว่าตามพินัยกรรมของเสียปาน ต้องเอาเงินให้กับลูกชายของเธอ
ที่เสียปานเนี่ยรักเป็นหลานเนี่ยนะ สองล้าน แล้วก็ให้โอนให้อีก เจ็ดพัน บาททุกเดือน
จนกว่าจะอายุครบยี่สิบปี แต่ป้าก้าวเนี่ยเหมารวม บอก
ต้องอายุยี่สิบปีก่อนถึงจะให้ได้ ซึ่งเธอบอกมันไม่ใช่ ค่ะ
แล้วจากข้อมูลเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือป้าก้าวเนี่ยหอบเงินทั้งหมดเนี่ย

ให้ผู้จัดการมรดกน่ะขายขายบ้านแล้วก็เอามาให้หลานสามล้าน
อีกสองล้านหนึ่งเปิดเป็นชื่อเป็นบัญชี

เขาเพื่อเป็นทุนการศึกษาตามพินัยกรรมนะคะ
แล้วอีกล้านหนึ่งน่ะให้โอนเดือนละเจ็ดพันจนอายุครบยี่สิบปี
แต่เขาบอกว่าให้อายุครบยี่สิบปีถึงจะใช้ได้
มันไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่ตามพินัยกรรม
เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าเอ๊ะตกลงเการัฐนี่คือลูกเสียปานด้วยหรือเปล่า
แต่เป็นหลานป้าก้าวไงในฐานะเป็นลูกเสียปาน
แต่ปัญหาก็คือมดบอกว่าป้าก้าวไม่ยอมแบ่งเงินให้หลาน
เพราะว่าพินัยกรรมมันชัดเจนว่าเสียปานบอกสองล้านให้ให้เลย
แม้จะเลิกกันแล้วเนี่ยแหละนะฮะแต่ว่ามีลูกกันอยู่กับเธอก็สองล้านนี่ให้เลย
แล้วให้เดือนละเจ็ดพันจนกว่าจะอายุครบยี่สิบ
มันก็จะครบสามล้าน แต่ป้าก้าวมาบอกว่าอุ้ยต้องยี่สิบก่อนถึงจะให้
แล้วหายไปเลยเอาเงินไปด้วยนี่นะฮะ
มันก็เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้นะเพราะว่าอดีตภรรยาของเสียปานเนี่ย
เธอเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเสียปาน
แต่ก็อยู่กันมาอยู่กันเป็นครอบครัวมาแบบนี้
คือเธอบอกว่าแม้ไม่มีทะเบียนสมรส

แต่ยังไงลูกเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องได้รับการดูแล

เพียงแต่ว่าป้าก้าวเนี่ยตอนนี้หายไปไหน
เป็นผู้จัดการมรดกแล้วหายไปไหน
ซึ่งเรื่องนี้เธอฟ้องแล้วก็ศาลก็เรียกมาสามครั้งแล้วนะฮะ อืมค่ะ

เราได้คุยกับเจ๊ติ๋วนะฮะ
ติ๋วนี่เป็นพี่สาวคนโตของเสียปาน
ปกติเจ๊ติ๋วอยู่เมืองนอกนะอยู่เยอรมันนะ
นี่กลับมาเพื่อจะจัดปัญหาเรื่อง มรดกของน้องชายนะฮะ นี่เจ๊ติ๋วบอกว่า ตัวป้าก้าวเนี่ยป้าก้าวนี่คือน้องของเจ๊ติ๋วอีกทีนึงนะ อ่าไม่ท ค่ะ
หากินอะไร แล้วนี่เพิ่งมารู้นะเนี่ยว่า
เอ้าอยู่ดีเนี่ยมาตั้งตัวเป็นผู้จัดการมรดกของปานน้องชายได้ยังไง
ทั้งที่ก็พยายามเตือนเสียปานเขาตลอดว่าอย่าไปเชื่อก้าวให้มากนัก
แต่ตอนนั้นเสียการเสียปานเขาเหมือนกับเขาไม่ฟัง

แต่ตัวเจ๊ติ๋วแกอยู่เมืองนอกไง
สุดท้ายเนี่ยพอเกิดปัญหาเนี่ยแกเลยต้องกลับมาเพื่อจะมาจัดการเรื่องนี้
อย่าไปฟังมันหลายมันคนเล่น มันก็บอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่งเรื่องของกู ถูกต้อง ตัวมึงดีแค่ไหน แล้วมึงไม่ต้องมาทวงบุญคุณกู กูไม่ใช่คนโชคดีกูไม่ถูกสามสิบล้าน มันขายหวยใต้ดินมาแต่ไหนแต่ไร อ๋อเสียบานพูดแบบนี้กับพี่ ตัวของ
แล้วค่ะอาชีพเขา ถูกต้อง คือนางเป็นคนที่ไม่ไม่แม่ส่งเรียนแม่ขายควายส่งเรียนเย็บผ้าก็ไม่ทำ เล่นการพนัน
เป็นคนมักมักง่าย เป็นคนชอบความสบายแล้วขี้อิจฉา เบาะแสล่าสุดเนี่ยคนในหมู่บ้านบอกว่าเจอป้าก้าวนะฮะ ค่ะ
กลับมาที่บ้านเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่อุดรธานีแหละมากับสามี
แล้วมีชาวต่างชาติมาด้วยอีกคนนึงแล้วก็ไม่เจออีกเลย
แต่มดบอกว่าเท่าที่รู้คือเขาไปอยู่แถวภูเก็ต
คือตกลงเป็นลูกของเธอกับเสียปานแต่เลิกกันไปแล้ว

เท่ากับว่าเหมือนกับป้าเนี่ยมาเป็นผู้จัดการมรดกให้กับน้องชาย

เพราะเสียปานก็ตั้งใจที่จะเอาเงินตรงนี้เอาไว้ให้ลูกเอาไว้เรียน
เนี่ยก็เลยฟ้องกันไปแล้วก็ตอนนี้ก็ถูกออกหมายจับไปแล้วนะฮะ